อย่างที่เราเกาะติดข่าวมาตลอดเลยนะคะสำหรับปฏิบัติภารกิจนะคะ
ช่วยเหลือหมูป่าตอนนี้ใช้คำนี้นะคุณผู้ชม
หลายคนอาจจะงงเรียกเป็นตัวเป็นภารกิจนะคะ
ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็เรียกแบบนี้
ก็เลยเรียกตามนะคะก็ส่งกำลังใจผ่านหน้าจอกันได้เลยนะคะ
ก็คึกคักกันได้เนาะเราจะได้มีกำลังใจกันค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้แน่นอนว่าโอ้โหเป็นข่าวดีของคนไทยทั้งประเทศแหละเนาะ
เพราะว่าหลายคนก็ส่งกำลังใจแล้วก็เฝ้ารอติดตามอยู่ว่า
น้องน้องเนี่ยจะออกกันมาได้เมื่อไหร่แล้วเมื่อวานนี้ได้รับข่าวดีนะคะ
ยืนยันว่าน้องทีมหมูป่าสี่คนแรกถูกส่งถึงโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยค่ะ
โลกโซเชียลดูใจชื้นกันขึ้นมาทันทีเลยคุณ
มาดูคนดังในโลกโซเชียลก็ตื่นเต้นดีใจไม่แพ้กันค่ะ
เต้ยจรินพรบอกว่าดีใจมากเลยวันนี้หมูออกมาจากถ้ำได้สี่คนแล้ว
ขอให้หมูทุกคนออกมาจากถ้ำอย่างปลอดภัยที่สุด
แล้วก็ทีมงานทุกหน่วยทุกทีมให้ปลอดภัยทุกคนทุกชีวิตนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนประเทศไหนที่มาร่วมด้วยช่วยกัน

กิ๊บสุมนทิพย์เหมือนกันอันนี้เข้าใจหัวอกความเป็นแม่เนาะ
มีลูกเล็กอยู่เธอบอกว่าบีบหัวใจเหลือเกิน

หลังจากที่เด็กออกมาเนี่ยทุกคนก็ต้องช่วยกันทำสิ่งที่ควรจะทำ
เพื่อเยียวยาจิตใจให้กับน้องนะฮะ
กลับสู่อ้อมอกคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างปกตินั่นเองค่ะ

โพสต์ภาพรถพยาบาลคันแรก
แล้วบอกว่าเห็นแล้วมันกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริงค่ะ
วินาทีแรกที่ได้เห็นรถพยาบาลพาน้องออกมาได้
ดีใจแทนคุณพ่อคุณแม่ของน้องด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มค่ะโตศักดิ์สิทธิ์บอกว่านี่ก็เป็นเรื่องราว
ของความกล้าหารความเสียสละกำลังใจแล้วก็ที่สำคัญค่ะ

พระเจ้าคุ้มครองให้ปลอดภัยทุกคนทุกฝ่ายนั่นเองนะคะ
ขอกันอีกหน่อยอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะออกมาได้สี่แล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เชื่อว่าทุกคนเนี่ยโอ้โหพยายามทำหน้าที่อย่างเต็มกำลัง
เพื่อที่จะเอาน้องที่เหลือออกมาให้ได้ครบทุกคนค่ะ
ค่ะแล้วก็ตามติดนะคะกับไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ก็เกาะติดสถานการณ์ตลอดนะคะทั้งรายงานสดค่ะ
แล้วก็ข้อมูลต่างมากมายเลยล่ะค่ะ